ไปดูการจับบ่อนพนันไฮโลกันหน่อยดีไหมคะ

แล้วก็กลุ่มนี้เนี่ยเขามีการวางแผนกันอย่างดี
มีคนดูต้นทางมีวอลบอก
ตำรวจใช้เวลาเดือนนึงเลยนะคะกว่าจะรวบมาได้ทั้งหมด
รวบนักพนันมาได้ สี่สิบสอง คนจับเจ้ามือได้
หนึ่งในนั้นเป็นสมาชิกเทศบาลเมืองสนั่นรักด้วยค่ะ
นี่แหละค่ะคุณดูบรรยากาศนี่กลางป่านะ
เป็นการลักลอบเล่นการพนันประเภทไฮโล

กลางป่าถนนเรียบคลองสิบสองตำบลหนองสามวัง
อำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
ก็ถูกทหารฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจร่วมกันบุกจับ
พนันมีทั้งผู้ชายผู้หญิงรวมสี่สิบสองคน
และหนึ่งในนั้นก็คือนายประทีบบุญมี

ทองคำรูปภัณฑ์น้ำหนักห้าบาท
รถยนต์ สิบ คัน รถจักรยานยนต์ สิบแปด คัน

มีนายจองพันแตงรับเป็นเจ้ามือค่ะ

ส่งตัวที่สพนเสือนะคะ

ทนไม่ไหวแล้วร้องเรียนมาว่า
ไม่ไหวแล้วมีการเปิดบ่อนกันกลางป่าแบบนี้
เจ้าหน้าที่เขาก็มาสืบทราบ

เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยมีคนดูต้นทางมีการวอบอกความเคลื่อนไหวอย่างดีเขาบอกว่า ลงทุนเนี่ยนะคะปิดกั้นแสแลนพรางแสงบางตารอบทิศมีเครื่องปั่น
แสไฟฟ้าส่องสว่างเสียปลั๊กพัดลมเพิ่มความเย็นสบาย

ขายเครื่องดื่มไว้บริการครบครัน

ถูกต้องซึ่งอย่างที่บอกว่าตำรวจต้องวางแผนกันเดือนนึง
คือต้องแบบแฝงตัวต้องแฝงตัว
ถึงจะสามารถเข้าไปจับกลุ่มนี้ได้
แล้วก็เนี่ยค่ะทลายได้ในที่สุด

คืออีกนิดนึงคงจะเป็นเมืองย่อมอยู่ตรงนั้นแล้ว

คือคุณอยู่ตรงนั้นได้เลยค่ะมีพัดลม